คุณผู้ชมล่าสุดเลยพี่มนต์สิทธิ์คำซ่อย

ดิฉันฝ่าผ่านดราม่าคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเมาส์ว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยค่ะ
เป็นนักร้องนะคะที่ต้องสงสัยว่าไปทำสาวเหนือท้องแล้วทิ้งไปไม่ดูแล

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะพี่มนต์สิทธิ์แกก็ชอบโพสต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอลงลอตเตอรี่นะคะ
แกโพสต์ค่ะคุณผู้ชมนะคะภาพนี้เลยนะคะบอกว่าซื้อเบาเท่าที่เห็นนะคะ
งวดนี้ชอบพร้อมกับเอานิ้วชี้ไปที่ลอตเตอรี่ชุดหนึ่งตามภาพเลยค่ะ
ก่อนจะย้ำทิ้งท้ายด้วยประโยคเดิมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการซื้อนะครับ
ซึ่งมีแฟนคลับคนนึงเข้ามาเม้นบอกว่าอ้าวพี่มนต์สิทธิ์สาวเหนือให้มาเหรอ
พี่มนต์สิทธิ์ก็เลยตอบกลับแบบขำว่า
บอเลขที่ผมชื่นชอบบอได้ไปขอใครมาครับท่าน
โอ้ตกลงสาวเหนือยังไงเนี่ย
แต่เคยคุยกับพี่มนต์สิทธิ์นะคะว่าไม่ใช่เขานะ
เป็นคนอื่นนะคะแต่คนเข้าใจผิดนะ
มาส่วนคนนี้ไม่รู้เอาฮาหรือว่าหวังจะเป็นเศรษฐีคนใหม่นะคะ

เพราะเจ้าตัวได้โพสต์ลอตเตอรี่ตัวเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง
งวดที่ผ่านมานะคะแถมยังมีตัวเลขที่ใกล้เคียงกับรางวัลที่หนึ่งนะคะ
งวดที่แล้วอีกด้วยค่ะชนิดที่เรียกว่ามีครบดักหน้าดักหลังกันเลย
ก็อย่างที่ทราบงวดที่แล้วมันออกตัวเลขนะเบิ้ลเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดนะคุณผู้ชมค่ะลอตเตอรี่นะคะ
ก็เลยเขียนแคปชั่นบอกว่าเจอกันแน่งวดนี้เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
เหล่าโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอารมณ์ขันกันยกใหญ่นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่แท็กเขาซื้อจริงหรือว่าไปเอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมาโพสต์เอาหานะคะ
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะวันที่สิบหกกันยายนนะคะ
นับไปจากนี้พรุ่งนี้ลาหูเข้า สิบหก บวกเลขไปมาจากแม่สุนารีแล้ว
ติดตามบันเทิงไทยรัฐดีกว่าคุณผู้ชมเรื่องความเชื่อเนาะ
ใช่ไม่เข้าใครออกใครแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ